ผมบ้างดีกว่าลูกงูเหลือมมันมาขดอยู่บนหัวเตาแก๊ส
คือเจ้าของบ้านโอ้โหกลัวนะแต่ชาวบ้านบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งกลัว
เดี๋ยวขอไปดูเลขที่บ้านก่อน เออนะฮะเนี่ยครับ ค่ะ
ลูกงูเหลือมตัวนี้ยาวประมาณเมตรหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนอนขดอยู่บนหัวเตาแก๊สในห้องครัวที่ร้านขายของชำในตลาดโพทอง
จังหวัดอ่างทองถ้าอ่างทองเธอคนนี้ต้องมาครับ
เธอคนนี้ต้องมากู้ภัยหญิงคนเก่งนี่ไงมาแล้ว
นางสาวรัฐาตะเพียนทองนะฮะท่านเป็นกู้ภัยคนเก่งแห่งทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง
เข้าจับลูกงูเหลือมได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เล่าบอกว่า
ลูกงูคงจะเข้ามาหาพวกหนูพวกอะไรกินตามท่อน้ำทิ้งในตลาด
แล้วก็เลยเลื้อยขึ้นมานอนอยู่บนนี้นะฮะเอาลองฟังเธอเล่าหน่อยครับ
งูงูเหลือมนะคะ เป็นเพิ่งเป็นลูกงูเหลือมนะคะเพิ่ง
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ อ๋อเหรอคะ
ก็จะเป็นงูที่อันตรายนะคะ เพราะว่าฟันเขาจะคมมากเลยนะคะแล้วก็ก็คือ แต่ไม่มี
ไม่มีพิษค่ะอันนี้
อบชื่อทีมเขานะทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง อ่านะฮะ สุดยอด
คุณผู้ชมครับด้านนางสาวทิติมายิ้มพงศ์เธอเป็นเจ้าของร้านอายุสามสิบเก้าปี
เล่าบอกว่าหลังจากเปิดร้านในช่วงเช้าตามปกตินะครับ
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับส่วนลูกค้าที่เข้ามาซื้อของในร้านบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปส่องเลขร้านหน่อยเลขร้านเท่าไหร่เลขร้านเท่าไหร่
ที่บังไว้เดี๋ยวจะขัดเคืองผม

ขอบคุณมากฮะ สี่หกสองทับห้าครับเดี๋ยวจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้แหละนะครับ
ดูพี่เขาจับงูเหมือนงูเลี้ยงเลยนะ จริงๆนะพี่เขาอธิบายว่างูตัวเล็กแต่มันก็มีฟันมีเขี้ยว เออ

นี่คือความชำนาญของพี่เขาจริง ครับ